แล้วก็มีเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นด้วย
จะพาไปดูวินาทีชีวิตของครูสาวที่นครศรีธรรมราชคนหนึ่ง

ขับรถอยู่ดีน้ำป่าไหลหลากมา
ซัดรถของเธอตกคลองแล้วก็จมไปเลยค่ะคุณผู้ชม
นั่นก็คือสภาพรถที่มันจมลงไปในคลองแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เป็นน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหลวงที่ซัดถนนขาด
ก็เลยทำให้น้ำไหลทะลักในพื้นที่
ทะเบียนกไก่มมห้าสามสองเก้านครศรีธรรมราชนะคะ
เป็นรถของนางสาวยุพยาวชูช่วย
ครูที่อยู่โรงเรียนสะแก้วรัตนวิทย์อำเภอท่าสาราค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก็ขับรถมาดี
อยู่มีน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงเนี่ยซัดถนนจนขาด
ทำให้เธอควบคุมรถไม่ได้แล้วก็พลัดตกลงไปในคลองตามกระแสน้ำ
เพราะดีนะคะที่เธอแล้วก็เพื่อนครูและลูกครูเนี่ย
พยายามตะเกียกตะกายหนีออกมาทันแบบบุดหวิด
รอดตายกันอย่างปาฏิหาริย์ทั้งสามชีวิตค่ะ
ซึ่งกู้ภัยและปพสาขาท่าสาราก็ลงมาช่วยนะคะ
พยายามเอาเชือกมัดตัวรถไว้กับต้นไม้เพื่อไม่ให้ไหลไปไกลกว่านั้น
แล้วก็ใช้กระบะลากขึ้นมาสักชั่วโมงกว่าถึงจะดึงรถขึ้นมาได้ค่ะ

ล่าสุดตอนนี้สภาพน้ำเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็บอกว่าจะเร่งดำเนินการซ่อมให้เร็วที่สุดค่ะ
เพราะว่าท่อระบายน้ำเนี่ยมันถูกน้ำกัดซ้อพังเสียหายตอนนี้รถสัญจรไม่ได้เลยนะคะ